หลังจากหายหวัดก็ออกวิ่ง

จากชายนาฏก็เก็บเซตที่สามไปที่นครสวรรค์ได้แล้วนะครับ
ก็มีชาวบ้านประชาชนไปรอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดตามวิ่งกันอยู่ครับ

รายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับบรรยากาศที่จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เริ่มคึกคักกันทีเดียวครับจะเห็นได้ว่าจุดพักจุดที่สามของตูนบอดี้สแลมก่อนที่จะวิ่งถึงจุดนี้นะครับนี่
นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นจะได้ว่ามีประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์นั้นออกมาต้อนรับเต็ม เป็นจำนวนมากนะครับก็จะมีน้องๆจากโรงเรียน ในพื้นที่นะครับออกมาให้การต้อนรับและนักเรียนรอดอนะครับ
นี่ก็เป็นภาพข้างบนนะครับจะเห็นว่ามีภาพโปสเตอร์นะครับข้างบนนะครับ
คนคอนหวันรักตูนแงะนะครับนี่ครับเป็นภาพน่ารักที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์
เตรียมการต้อนรับตูนบอดี้แลมที่จะวิ่งถึงจุดนี้นะครับก็อีกไม่กี่อึดใจแล้วครับ
ถึงค่ายทหารจีรประวัติมณฑนทหารบกที่สามสิบเอ็ดด้วยระยะทาง สิบสามจุดแปด กิโลเมตร

ถ้าจะวิ่งถึงจุดนี้ก็ประมาณ สี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรครับ
จุดนี้เองหน้าค่ายจีรประวัตินะครับ

เพื่อให้กำลังใจตูนบอดี้แลมเป็นจำนวนมาก
พร้อมป้ายสมทบทุนโครงการวิ่งเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
อย่างอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับ
ที่มายืนรอบริจาคเงินจำนวน สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ บาท
ให้เป็นขวัญกำลังใจของตูนบอดี้แลมนะครับ

จะเป็นมังกรนะครับ

ผมได้เข้าไปสอบถามกับกลุ่มแม่บ้านนะครับ
ของ คุณปัตมานะครับ

ประธานชมรมกลุ่มแม่บ้านมณฑนฐานบกนะครับ

ครับผมสำหรับการวิ่งของ

โดยระยะทาง สิบสามจุดแปด กิโลเมตร

จากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยมียอดบริจาคเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้ก็

อันนี้เป็นบรรยากาศสดนะครับที่มีประชาชนออกมายืนรอที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งอีกไม่กี่อึดใจนะครับตูนบริสแลมก็จะวิ่งถึงจุดนี้นะครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ